ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันต่อนะครับ
คุณผู้ชมครับผู้ชายอายุหกสิบหกปีถูกคนร้ายเอามีด
ปาดคอเกือบหลุดน่ะเกือบหลุดออกจากบ่าน่ะนะฮะ
คุณผู้ชมครับคือเสียชีวิตในขนามบนยอดเขาเลยนะ
ค่ะ แล้วมีร่องรอยการต่อสู้คาดว่าขัดแย้งกันเรื่องยาเสพติดหรือเปล่า
นะฮะเหตุเกิดช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ครับ
ตำรวจสพพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช
เข้าตรวจสอบเหตุนะครับพบศพผู้ชายถูกฆ่าตายในขนำ
บนเขาเหนือคลองระแนะในพื้นที่หมู่หกตะบนพิปูน
อำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราช ที่เกิดเหตุเป็นขนำกลางป่าครับ
พบคนนี้ฮะผู้เสียชีวิตคือนายชูชัยอินทรินอายุหกสิบหกปี
ตอนนั้นเนี่ยสวมเสื้อลายพรางทหารนะกางเกงขาสั้นสามส่วนสีดำ
สภาพศพเนี่ยนอนหงายคอพาดกับพนักพิงของขนำ
ลำคอเนี่ยถูกของมีคมปาดคอจนเกือบขาดออกจากบ่าฮะ
ในขนำมีร่องรอยการต่อสู้ด้วยเลือดกระเซ็นเต็มไปหมด
กู้ภัยส่งศพชนะสูตรที่โรงพยาบาลพิปูน หลังเกิดเหตุครับ
ชุดสืบสวนสพพิปูนลงพื้นที่หาเบาะแสแล้วคาดว่า
คาดว่าคนร้ายน่าจะรู้จักกับผู้ตายเป็นอย่างดี เนื่องจากจุดเกิดเหตุเนี่ย
อยู่บนยอดเขาแล้วก็ไม่มีขนำของชาวบ้านคนอื่น
แสดงว่า ตรงตั้งใจไปหา สันนิษฐานปมก่อเหตุ
น่าจะความขัดแย้งส่วนตัวหรือเรื่องยาเสพติด
เนื่องจากเนื่องจากมียาบ้าซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋าคนตาย
หกสิบห้าเมตรครับคุณผู้ชม ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปติดตาม
ความคืบหน้านะครับพบว่าผู้ก่อเหตุเจอตัวแล้ว
คือโจ๊กนายโจ๊กอายุสามสิบสามปี
เป็นคนในหมู่บ้านเดียวกันกับผู้ตายนี่แหละมามอบตัวกับตำรวจสพพิปูน
ในสภาพที่แขนเนี่ยมีบาดแผลถูกฟันฮะ
เรื่องต้นจากการสอบสวนผู้ก่อเหตุอ้างว่าปมเหตุมาจากเรื่องยาเสพติด
ซึ่งเขากับผู้ตายเนี่ยเจรจากันไม่ลงตัวแล้วมีปากเสียงกันรุนแรง
ก่อนที่ผู้ตายจะคว้ามีดพระมาฟันเขายกแขนรับก็เลยได้รับบาดเจ็บ
แล้วพอเจ็บปั๊บโมโหโมโหไปแย่งมีดมาแล้วเอามีดเล่มนั้นน่ะ
มีดที่ฟันเขานี่แหละปาดคอชูชัยซะเกือบขาดเสียชีวิตเลย
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่ตัดประเด็นใดทิ้งนะครับทั้งปมขัดแย้งส่วนตัว
แล้วก็เรื่องหักกันเรื่องยาเสพติด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับไปที่งานศพของผู้ตายนะครับ
ซึ่งจัดที่บ้านบรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้า
เราสอบถามนายธีรยุทธ์กรายแก้วเป็นคนที่ไปพบศพคนแรกเล่าบอกว่า
เขาเนี่ยมักจะไปหานายชูชัยบนขนำอยู่บ่อยครั้ง ตอนเกิดเหตุสักห้าโมงเย็นได้ตั้งใจจะไปนั่งคุยด้วยนะเพราะขนำมันติดลำธารอากาศดีแต่พอ
ไปถึงอ้าวชูชัยนึกว่าเป็นลมตอนแรกเข้าไปดูใกล้ๆโอ้โหตกใจคอจะหลุดจากบ่า ตอนแรกผมนึกว่าแกเป็นลมมาผมไม่ได้ฆ่าแก ถึงกับพอ พอผม อัน ก็เดินเข้าไปก็ว่าอีไปเลยนะหนึ่งว่าแกนอนเล่นได้เป็นกันนะ ถึงกับพอผมเห็นแพ้กับผมกำลังเลย อ่าคือไม่ไม่ไม่แลได้เลยคือก็ว่าแก ไม่รู้เลยว่า
ต้องเมื่อว่าต้องมาแจ้งผู้ช่วยผู้ใหญ่ก็นะนะ
ไปถามเมียผู้ตายมั่งเล่าให้ฟังทั้งน้ำตาเลยคุณผู้ชมฮะ
บอกสามีเขาเนี่ยนะมักจะไปนอนเล่นที่ขนำเนี่ยบ่อย
ทันทีที่ทราบข่าวไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าสามีนะเสียชีวิตซะแล้ว
และที่เสียใจและตกใจก่อนนะว่าคนที่ฆ่าคือโจ๊ก
โจ๊กนี่ถือเป็นหลานนะ เป็นหลานที่สามีรักช่วยเหลือมาตลอดครับ
ผู้ก่อเหตุนี้ชื่อโจ๊กเหรอครับ เป็นอะไรกับคุณพ่อเหรอครับ โจ๊ก หลานของแม่เอง ปกติ
เขาทะเลาะกันบ่อยไหมครับ ไม่เคยทะเลาะเลยอยู่กินอยู่ด้วยกัน คุณแม่ตกใจไหม

ใจ ตกใจไม่เคยพบเคยเห็นเลยอยู่ด้วยกันไม่เคยทะเลาะกัน ถามโจ๊กไหมครับว่าเพราะอะไร
แม่เสียใจเมียเสียใจ ลูกชายโกรธมากครับ
นายอรศักดิ์อินทรินลูกชายของผู้ตายบอกว่าแค้นมากแค้นโจ๊กมาก
ทำกับพ่อเขาได้ยังไงพ่อนี่ช่วยเหลือโจ๊กมาตลอด
อันนี้ลูกเขาเล่านะให้ข้าวให้น้ำ
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะฮะที่โจ๊กอ้างบอกว่าพ่อเป็นฝ่ายเริ่มทำร้ายก่อน
พ่อเนี่ยอยู่ที่ขนำของพ่อและไม่เคยไปหาเรื่องอะไรในโจ๊กเลยครับ
รับไม่ค่อยได้ครับเพราะว่าไม่น่าเชื่อ
เพราะว่าวิ่งอยู่กับพ่ออยู่ประจำ

ถ้ามีเหตุการณ์อะไรก็เขามาเล่าให้ฟัง
แล้วเราก็แนะนำทุกอย่างพ่อแนะนำทุกอย่าง หลังเกิดเหตุได้ถามโจ๊กไหมครับว่าทำไปเพราะอะไร ผมผมรับไม่ได้ผมไม่ได้ดูหน้า
ส่วนใหญ่พ่อจะนอน แล้วโจ้นี่จะขึ้นไปบ่อย เพราะว่าเราจะจัดการงานแล้ว
ก็ความคืบหน้าของคดีนี่เดี๋ยวนะฮะ

ที่ก่อเหตุสยองปาดคอนะฮะเขาเกือบคอหลุดจากบ่าเลย
ตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะส่งตัวไปฝากขังต่อศาลต่อไปครับ